ส่วนที่ร้อยเอ็ดนะครับทุกผู้ชมครับนี่ลุงแท้ฆ่าหลานชายตัวเอง
นี่ลุงกับหลานนะฮะมีปากเสียงกันเรื่องมรดกนะ
แล้วผู้ก่อเหตุบอกว่าหลานเนี่ยเข้ามาจะทำร้ายก่อน ค่ะ
ลุงก็เลยต้องสู้คว้าท่อนฟืนเนี่ยหวดใส่ไปไม่ยั้งจนตายคามือ
ตายแล้วแต่ว่ายอมมอบตัวกับตำรวจนะฮะไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับ
สพหัวโทนอำเภอสุวรรณภูมิที่ร้อยเอ็ดนะครับ รับแจ้งเหตุก็มาที่ที่เกิดเหตุบ้านหลังนี้อยู่ที่หมู่เจ็ดตำบลน้ำคำที่อำเภอสุวรรณภูมิ
เป็นบ้านสองชั้นใต้ถุนโล่งนะฮะนี่ฮะ คนก็มาดูกันเต็มเลยนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายวิชาญวงทวีอายุสามสิบแปดปี
เสียชีวิตในสภาพถูกตีด้วยของแข็งเข้าที่ลำตัวกับศีรษะนะครับ

ส่วนคนก่อเหตุคือนายนาธีศรีรัตนพันธ์อายุหกสิบสี่ปี
เป็นลุงแท้ของนายวิชาญผู้ตาย
ไม่ได้หลบหนีไปไหน ยืนรอมอบตัวกับตำรวจในที่เกิดเหตุนั่นแหละ ญาติญาติที่อยู่ใน
การบอกว่าอย่างนี้ฮะ เมื่อคืนนี้เนี่ยช่วงคืนที่ผ่านมาตอนค่ำนะฮะ
ผู้ก่อเหตุคือนายนาธีนะครับซึ่งเป็นลุงที่เลี้ยงผู้ตายมาตั้งแต่เล็ก
เพราะว่าแม่ของผู้ตายเนี่ยเขาไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
ก็มีลุงนี่แหละลุงนาธีเนี่ยเลี้ยงหลานชายคือนายวิชาญมาตลอดตั้งแต่เล็ก
ทีนี้ตัวนายนาธีเวลาอยู่บ้านเนี่ยเขาก็จะดื่มเหล้านะ
แล้วหมายถึงตัวหลานชายนะฮะหลานชายนายวิชาเนี่ยเวลาเวลาอยู่บ้านเนี่ยเขาจะดื่มเหล้านะครับ
คือเวลาดื่มเหล้าเมาเนี่ยก็จะชอบหาเรื่องลุงอยู่เสมอ
โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับมรดกเรื่องบ้านและที่ดินที่อาศัยกันอยู่นี่แหละ
คือเขาประมาณว่าผู้ตายเนี่ยมองว่าลุงที่เป็นพี่ชายของแม่
ทำไมไม่ยอมแบ่งที่แบ่งบ้านเนี่ยออกมาขายบ้างนะ
แต่ลุงบอกว่าไม่อยากจะขายอยากให้ลูกหลานเนี่ยอยู่รวมกันเนี่ยเป็นครอบครัวนี่แหละ
ไม่อยากขายที่แบ่งที่ให้กับใคร ก็เลยทำให้นายวิชาญเขาไม่ค่อยพอใจ
เพราะเขาอยากได้เงินส่วนแบ่งจากการขายมรดก เขามองว่าแม้เขาจะเป็นหลาน
แต่ว่าที่ส่วนหนึ่งมันก็คือของแม่เขานั่นแหละที่เป็นน้องของลุงนี่
เมื่อคืนนี้ก่อนจะเกิดเหตุ นายนาธีกำลังนั่งผ่าฟืนเพื่อก่อไฟอยู่นะจะทำกับข้าว
แล้วนายวิชาญเนี่ยเขาเมาอีก เมาแล้วก็เอะอะโวยวาย
ตรงมาชกต่อยเอาท่อนฟืนเนี่ยมาตีใส่ลุงหลายครั้ง
นายนาธีบอกว่าตอนนั้นก็เลยลุแก่อารมณ์นะโมโห หันไปคว้าดุ้นฟืนขนาดเท่าท่อนแขน
ตีใส่หลานชายเหมือนกัน

สุดท้ายหลานชายล้มลงแล้วก็เสียชีวิต ค่ะ
คือหลานเนี่ยสามสิบแปดลุงนี่หกสิบสี่
แต่ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าตัวของหลานชายก็เมาด้วยนั่นแหละ

วันนี้ที่ร้อยเอ็ดเนี่ยเราส่งทีมข่าวไปดูจุดเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
บ้านหลังเกิดเหตุทางญาติญาติก็มาทำความสะอาดมาเคลียร์พื้นที่กันเรียบร้อยแล้ว
แต่กองฟืนยังอยู่นะฮะ ยังไม่ได้เคลื่อนออกไปยังอยู่จุดเดิมนะครับ
ญาติรับศพผู้ตายมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนี่แหละ
สวดศพคืนแรกคืนนี้ก็มีญาติพี่น้องมาร่วมพิธีกัน
แม่ของผู้ตายแล้วก็น้องสาวของผู้ก่อเหตุ
แม่ชื่อนางตานอายุห้าสิบหกปีบอกว่าเสียใจมากไม่คิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในครอบครัว
ตอนเด็กพี่ชายก็คือนายนาธีที่เป็นลุงเนี่ยนะลุงของลูกชายเนี่ยเลี้ยงดูลูกชายมาโดยตลอด
ตัวเธอต้องไปทำงานที่กรุงเทพ ไม่น่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเลย
แต่เธอก็ให้อภัยพี่ชายเพราะว่ายังไงลูกชายก็ตายไปแล้ว
ก็ขออโหสิกรรมให้กันแล้วกันก็แล้วกัน
ครับแล้วแล้วเรื่องของลุงเนี่ยแม่คิดว่ายังไงจ๊ะ

กันลุงไหม ถามว่าแม่จะไปประกันลุงไหมแม่ก็ไม่มีตังค์นะคะแม่ คือถ้ามีอะใน
ใจฮะที่อยากจะประกันออกมาไหม จ้ะถ้ามีแม่ก็จะประกัน
โทษลุงไหมครับแล้วก็อโหสิกรรมให้ลุงไหมแม่
ส่วนพี่สาวคนโตของบ้านนะครับก็คือป้าวันนี้อายุเจ็ดสิบสาม
เป็นพี่สาวของผู้ต้องหาเป็นป้าของผู้ตายบอกว่าก็เสียใจนั่นแหละ
แต่ก็ให้อภัยน้องชายนะที่ก่อเหตุในครั้งนี้แล้วก็ขอให้ดวงวิญญาณของหลานชายไปสู่สุขติ
เพราะถ้าพูดตามความเป็นจริงแล้วน้องชายกับหลานชายเองเนี่ยเขาอยู่บ้านด้วยกันเขาก็ทะเลาะกันบ่อย
โดยเฉพาะเวลาหลานชายเมาเนี่ยแล้วก็จะชอบมาหาเรื่องทางฝั่งของลุง แล้วก็มีเรื่องเกิดขึ้นจนได้
ไม่รู้จะพูดยังไงแต่ยายก็พูดไม่ถูกก็ไม่คิดไม่คิดแล้วก็ ไม่รู้จะทำยังไง
ถ้าฝากได้จะฝากอะไรไปถึงดวงวิญญาณของหลานชายบ้างครับของผู้ที่เสียแล้วนี่ครับ
ก็ให้เขาไปเป็นสุขเป็นสุขกันแล้วกันค่ะ